อีกหนึ่งพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช

เพราะว่าพระองค์ทรงได้รับพระราชสมัญญานามว่าเป็นกษัตริย์นักสื่อสาร
เพราะทรงสนพระราชฤทัยในการติดต่อสื่อสารทางวิทยุ

และส่งสื่อสารกับทางเครือข่ายด้วยพระองค์เอง
รวมทั้งพระราชทานการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆด้วยเทคนิคง่ายจากพระองค์นะครับ
เครือข่ายวิทยุสื่อสารสามารถที่จะช่วยเหลือบรรเทาทุกข์
แล้วก็ดูแลประชาชนที่ได้ประสบภัยพิบัติในพื้นที่ต่างมาจนถึงทุกวันนี้
ติดตามพระอาชิริยภาพเรื่องนี้จากรายงานของเราครับ
ส่อีกชั้นหนึ่งกลับหัวกัน แล้วก็ผูกหนังสติ๊ก อย่างนั้นน้ำไม่เข้าลงทะเลยังได้เป็น
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ไม่กล้านำวิทยุสื่อสารไปใช้เมื่อเกิดเหตุน้ำท่วม เพราะเกรงเครื่องจะเสียหาย
แนะนำด้วยภาษาที่เรียบง่ายว่าให้ใช้ถุงพลาสติกห่อหุ้มไว้
เป็นชื่อคุณพงษ์พัฒน์สุขวณิชเนี่ยนะครับ
ก็เป็นผู้ที่สนใจชอบพูดวิทยุ
เราก็เลยบอกงั้นมาเป็นเจ้าหน้าที่ เป็นพนักงานวิทยุของศูนย์สายลม
แล้วก็เป็นคนที่โชคดี
แนะนำเรื่อง ป้องกันฟ้าผ่าแนะนำเรื่องคลื่นรบกวน
เหตุการณ์ประทับใจของเหล่านักวิทยุสมัครเล่นในขณะนั้น
คือพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สิบสาม

ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานคำแนะนำการขยายสัญญาณ
และวิธีปรับจูนเครื่องรับส่งวิทยุให้สื่อสารได้สะดวกขึ้น
เพื่อให้ใช้ในการรายงานผลการแข่งขัน
เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระองค์ท่าน
ซึ่งแสดงถึงพระราชอัจฉริยภาพในเรื่องของการสื่อสารอย่างอย่างยิ่งเลยนะครับ
เพราะว่าพระองค์ทุกครั้งพระองค์ท่านจะแนะนำจะให้ความรู้
และพระองค์ท่านใช้ภาษาง่ายๆนะครับ
ใช้ภาษาง่ายๆไม่ถือพระองค์แล้วก็ ถามแบบ แบบ ไม่ถือพระองค์นะฮะ
กันเองทำให้ผู้ที่ตอบนั้นก็ไม่ประมาทอะไรมาก
แต่ทุกครั้งที่พระองค์ท่านติดต่อเข้าไปทุกความถี่อื่นๆ
เขาจะเงียบหมดมาฟัง ที่พระองค์ท่านติดต่อ
ทรงแนะนำอะไรเยอะมาก
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ส่งเข้าร่วมเครือข่ายวิทยุสื่อสารเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม
ด้วยทรงสนพระราชหฤทัยในเทคโนโลยีการสื่อสารใหม่
และทรงเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการติดต่อสื่อสารในพื้นที่ห่างไกล
หลายครั้งที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในถิ่นธุรกันดาร
วิทยุสื่อสารไม่เคยห่างพระวรกาย
แนวพระราชดำริให้ริเริ่มนำวิทยุสื่อสารมาใช้
ทำให้ชาวบ้านอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
รอดพ้นจากวาตภัยที่สร้างความเสียหายร้ายแรง และขาดการติดต่อสื่อสาร
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงพระราชทานคำแนะนำวิธีการติดตั้งข่ายสื่อสาร
ทำให้คนเข้าไปในพื้นที่ ติดต่อกับนักวิทยุสมัครเล่นในกรุงเทพได้
พร้อมทั้งวิธีปฏิบัติงานอย่างรอบครอบ
พระองค์ท่านแนะนำกระทั่งขนาดว่าแบตเตอรี่สำรองที่เข้าไป
ต้องระมัดระวัง เพราะอะไรเพราะ
ว่าการที่เอาแบตเตอรี่สำรองไปใส่กระเป๋าโดยที่ไม่ห่อหุ้มอะไรนั้น
จะมีขั้วแบตเตอรี่ ซึ่งอาจจะโดนกระทบกับเหรียญ
หรือโลหะหรือพวงกุญแจที่อยู่ในกระเป๋า
มันอาจจะช็อตขั้วทำให้พลังงานนั้นมันหมดไป
พระองค์ท่านบอกว่าต้องเอาอะไรห่อหุ้มให้ดี
เพราะมิฉะนั้นเวลาปฏิบัติงานแล้วก็จะจะจะไม่สามารถใช้งานได้
อันนั้นก็แสดงถึงพระราชอัจฉริยภาพในเรื่องของความละเอียดอ่อน
ในเรื่องของการที่ดูเครื่องมือทุกชิ้นทุก ขั้นตอน

ในสมัยนั้นกรมปรายศนีย์โทรเลขสั่งซื้อเครื่องวิทยุสื่อสารสองเครื่อง
โดยได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหนึ่งเครื่อง
และไว้ใช้งานที่ศูนย์สายลมหนึ่งเครื่อง
ปัจจุบันศูนย์สายลมยังคงทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารให้ประชาชนรับทราบ
ทั้งภายในและนอกหน่วยงาน
รอบกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เพื่อแจ้งข้อมูลให้ประชาชนรับทราบผ่านทางโซเชียลมีเดีย
เช่นการจราจร ภัยพิบัติ รวมทั้งเหตุการณ์สำคัญต่างๆ
แต่ละวันมีข้อมูลข่าวสารจำนวนมาก
ตรงกันข้ามกับจำนวนเจ้าหน้าที่ที่มีเพียงสองคน
ผลัดเปลี่ยนเวรยามกันคนละ สิบสอง ชั่วโมงต่อวัน
แม้ไม่มีวันหยุด แต่ทุกคนก็ตั้งใจให้บริการประชาชนอย่างดีที่สุด
ตามรอยพระบิดาแห่งวงการสื่อสารที่ทรงใช้การสื่อสารช่วยเหลือรัศดรที่ตกทุกข์ได้ยาก
เคยได้ได้ดูคลิปที่เป็นพระราชดำรัฐของท่านว่า
ท่านให้ความสำคัญกับวิทยุคมนาคมมากกว่าที่จะเป็นมือถือ
เพราะว่ามือถือถ้าไม่มีสัญญาณแล้วจะใช้ยังไง
ยังไงวิทยุก็ยังสำคัญอันนี้คือเราเราเรารับรู้และรับฟังและปฏิบัติตาม
สังเกตได้ว่าท่านจะใช้เครื่องทรงใช้เครื่องวิทยุเดิม
สายอากาศท่านก็ทรงทำเอง
เราพยายามที่จะรักษาวิทยุคมนาคมเอาไว้ค่ะ
เพื่อที่จะได้ให้คนรุ่นหลังได้ใช้ต่อ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานพระราชดำรัส
เนื่องในโอกาสครบรอบสถาปนา หนึ่งร้อย ปี กรมไปรษณีย์โทรเลข
และวันสื่อสารแห่งชาติเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม สอง

การสื่อสารเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งในการพัฒนาสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้า
รวมทั้งการรักษาความมั่นคงและปลอดภัยด้วย
ในสมัยปัจจุบันที่สถานการณ์ของโลกเปลี่ยนแปลงทุกขณะ
การติดต่อสื่อสารที่รวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ย่อมมีความสำคัญมากเป็นพิเศษ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน